ทำร้ายแม่ ไม่ให้แม่กินข้าวเอาแต่น้ำปลาปลาให้แม่กินเนี่ย ค่ะ

ตายจะได้ฮุบสมบัติฮุบที่ดิน

แล้วน่าจะตายมาแล้วสี่วันครับ โอ้โฮ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลนิคมจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ในบ้านเนี่ยเจอศพของนายทองดีสารงามอายุห้าสิบเจ็ดปีนี่

แล้วร่างกายของนายทองดีเริ่มเน่าเปื่อยแล้วด้วยครับ
ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปหมด
คาดว่าเจ้าตัวน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักสี่วัน
ส่วนที่เตียงนอนใกล้กัน
เจอแม่ของ ผู้ตาย ชื่อ ว่า ต้องจุดธูปเพื่อดับกลิ่นครับ เพราะว่ากลิ่น แห้งครั
คุณนางนวลสารางามครับอายุแปดสิบสองปีแล้วท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะ
ท่านนอนอยู่ในมุ้งคนเดียวเลยอะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามถาม คุณนางนวลครับ
ซึ่งยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคำแรกที่หน่วยกู้ภัยได้ยินจากคุณยายคือ ยายหิวข้าว เนี่ยคุณยาย ครับ อืม
หิวข้าวไม่ได้กินมา สามสี่ วันแล้ว ตอนนี้อยากได้ข้าวเยอะๆกับปลาร้าบอง
โอ้โห ยายนวลเนี่ยบอกบอกว่าอยู่กับลูกชายสองคน

ประมาณสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยตนเองป่วยติดเตียงกลายเป็นคนพิการไป
หลังจากนั้นลูกชายเนี่ยถือเอาบัตรคนชราและคนพิการไว้
ลูกชายเบิกเงินไปใช้เองครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาชีวิตของยายอยู่ด้วยความยากลำบาก
เพราะลูกชายได้เงินมาก็เอาไปซื้อเหล้าหมดเลยอะไม่ซื้อข้าวให้ยายกินเลย
และแถมจะมีพฤติกรรมเหมือนจะทำให้ตัวเองเนี่ยตายเพราะ ลูกเนี่ยอยากได้ที่ดินกับบ้าน
จะเอาไปขายด้วยการไม่ให้ข้าวกินครับ
สงสาร สงสารจริง
บางครั้งนะลูกชายมานั่งกินข้าวอยู่ข้างเตียง พอแม่จะขอลูกแม่กินด้วยดิ
ลูกชายบอกไม่ให้กิน ส่วนน้ำดื่มน้ำดีๆเนี่ยนะก็ไม่ให้แม่ดื่มด้วยได้ กลิ่นเหม็นไหมยาย ว้าย
ให้แม่ดื่มแต่น้ำปลาปลาที่ลูกเอามาให้กินประทังชีวิตไปก็เท่านั้นเองฮะ
และทุกครั้งนะที่ลูกเอาเงินไปซื้อเหล้าพอลูกเมาเมาก็จะมาทำร้ายแม่ตลอดเลย
ทุบตีตลอดเลย จากนี้ คุณแม่บอกไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วอะ
บ้านก็ไม่มีไฟใช้แล้วก็ไม่มีใครหาข้าวหาน้ำให้กินเลย
เพราะตอนลูกอยู่คืออย่างน้อยเนี่ยข้าวไม่ให้กิน
แต่ยังเอาน้ำปลาปลาให้กินประทังชีวิตไปครับ
ไปฟังหน่อยฮะ
ให้กิน มันตีแม่น้ำหัวนี่ปูดหมดเลยมันตี อยากให้แม่ตายแม่ อืม
ฮู้ตาย แม่บ่ตายอยากเสียทนอยู่อยาก อืม
ที่ละหากเป็นอยู่ เป็นป่วยมัน
บ่ตายนี่จากมันจากเทีย แล้วมันจะให้ตายแล้วมันเลยเหตุให้ตาย ลูกชายได้ตายก่อนเลย ยายก็เลยบ่ตาย จากบ
ปกรรมมีอย่างยายดอกมันบ่ตายเนี่ย โอ้โห นี่แหละ
เสียงของคนเป็นแม่นะฮะขณะที่

เพื่อนบ้านเนี่ยได้ยินลูกชายทำร้ายแม่

นี่ฮะป้าคนนี้ ป้าบอกจริงเนี่ย

เป็นแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่ารัก
ลูกมากแล้วก็บอกด้วยนะว่าลูกชาย
ไม่ได้ทำอะไรหรอกส่วนวันที่พบ
ศพผู้ตายครับคือมีคนได้กลิ่น

แต่เชื่อว่าทางพมน่าจะต้องเข้า

เป็นอยู่ลำบากเลยนะ ไม่น่าทำกับแม่อย่างนี้